คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวแน็ตเกษรินกันบ้างดีกว่า
สาวคนนี้เจอเมื่อไหร่ก็เซ็กซี่ซูซ่าตลอด
พอรัฐบาลคลายล็อกปุ๊บคุณผู้ชมนี่
เธอก็รีบไปฟิตร่างกายต่อทันทีเลยนะคะ
ที่วอุระชามวยไทยยิมย่านสวนหลวง
โดยเธอฝึกส่วนตัวกับหุ้นส่วนของค่ายอย่างคุณพลอยสิทธิยอดทง
ลีลาการวอร์มร่างกายรวมไปถึงการออกกำลังกาย
ยกแข้งยกขาทั้งชุดทั้งท่าโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มอะ
ทำเอาสาวพากันอิจฉาหุ่นแบบซิกแพคมาลีลาก็ดีกันเลยค่ะ
พอสมควรแล้วแต่ว่าหุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยมันยังดูดีไปหมดนะคะพอเข้าไปดูในอิน
สตาแกรมของเธอจะเห็นว่าเธอออกกำลังกายหนักมาก
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอดอลในการดูแลรูปร่างของผู้หญิงแล้วกันนะคะ